สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อีบ้า
น่านี่สักนิดนึงพี่เหมียวเมื่อวันนี้พี่เหมียวนับสุด
ก็เห็นในในภาพมุมสูงที่โดนนะฮะ
เขาก็ใช้แบบคลื่นความร้อนอะไรหาด้วยแล้วก็เจอที่โดรนด้วยไปซุกอยู่อีกห้าอีกอีก ทั้งหมด สิบเอ็ดตัวใช่ ค่ะ แล้ว ก็ไปตกตรงโขด หินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
กรณีที่ช้างป่าเขาใหญ่นะฮะประสบเหตุพัดตกลงไปในหุบเขา
เขาเรียกว่าน้ำตกอะน้ำตกเหวนรกเนี่ย
กลายเป็นเหตุสลดที่ทำให้ช้างป่าเนี่ยล้มทั้งหมดหกตัว
แต่ว่ามีสองตัวแม่ลูกเนี่ยรอดแล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ตรง
ไม่ได้ขึ้นนะคะอยู่ตรงที่เขาขายของก่อนเข้าไปเที่ยวเหวนรก
นางไปอยู่ร้านค้าแถวนั้นไปหากินเจอแล้ว
เขาก็ถ่ายรูปแบบในที่มืดมาได้ก็เป็นตัวเป็นตัวที่ที่รอดตายนั่นแหละ
เพราะว่าหูเนี่ยด่างเหมือนกันเลย
ยืนยันเลยว่าเป็นสองแม่ลูกเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ล่าสุดก็บอกว่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็ลงพื้นที่เฝ้าสังเกตการณ์ที่เส้นทางช้างป่า
แม่ลูกว่ากลับเข้าสู่ผืนป่าแล้วนะคะ
อีกชุดหนึ่งก็แบ่งกำลังขึ้นไปตรวจสอบที่ชั้นที่

กลายเป็นว่าตอนนี้รวมเป็นสิบเอ็ดนะคุณมด

ตอนนี้ก็จะเป็นผู้ว่า
นครนายกเนี่ยก็จะแถลงข่าวแล้วจะประเด็นดังกล่าวเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จะหาทางป้องกันอย่างไรคืออย่างนี้ ทางลงเหวนรกเนี่ยมันมี
ทางจากสูงสุดเนี่ยเขาเรียกชั้นหนึ่ง คือมีรอยลื่นถลายเนี่ยทุกชั้น ค่ะ
เลยคือช้างนี่มันไหลลงมาตับตับตับเนี่ยหลายชั้น
มีน่าจะเขาคาดมันเคยเกิดขึ้นเมื่อปีสามห้าที่ปุ๊กโกะบอกว่าเคย
ตอนนั้นบุ๊กโกะก็ยังเด็ก เหมือนกัน อยู่ประมาณเจ็ดขวบ น้ำตกเหวนรกนี่แหละ
ฝนตกเป็นเดือนอย่างนี้แล้วดินก็เหลวเป๋วทางเดินช้างก็จะไหลลงมา
ตอนนี้เขาก็คาดว่าทำไมช้างถึงมาใช้เส้นทางนี้ซึ่งปกติเนี่ย
จะไม่มาใกล้ปากปากน้ำตกขนาดนี้ว่ามีการไล่หรือเปล่า
ไปเจออะไรที่อย่างเช่นคนที่เข้าไปตัดไม้หรือว่าเข้าไปล่าสัตว์อะไรไหม
ก็จริงๆกับเขาใหญ่ไม่ค่อยมีหรอก นะว่าว่ามีว่ามีอะไร ใช่
ว่าว่ามีอะไรที่ที่ทำให้รบกวนทำให้ช้างเนี่ยเปลี่ยนที่
ยับมาใกล้ปาก น้ำตกเนี่ยมากเกินไปเนี่ยนะจะมีรอยไหลทะลื่นค่ะคุณ
คือเราไปบุกลุกเขาเยอะเกินไปเหรอ ในในนั้นไม่เขามันมีเหตุการณ์อะไรเยอะอะ
ที่ที่จะทำให้ให้เกิดขึ้นได้ปกติเนี่ยช้างเขาจะหากินก็จะเป็นเส้น
เธอฉันดูฉันก็สงสารแต่อันนี้มันไหลลงมาทุกทางเลย
ตั้งแต่ชั้นสี่ชั้นห้าอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นรอยช้างเนี่ยไหลลงมา
ถลายแบบทางทางพัง เหมือนกับว่าทางมันแบบมันไม่สามารถเดินได้
แล้วมันลื่นแล้วช้างตัวใหญ่ แต่เมื่อก่อนตอนหน้าแรงก็คงจะเดินได้สบาย
ถูกต้องไหมล่ะ ไอ้ตัวเล็กได้ลงมาก่อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้ยินเสียงช้างตอนตีถึงตีสองเนี่ยดังมาก
เป็นเสียงช้างลักษณะที่ลองเรียกหากัน
อ๋อเหรอ เนี่ย ดังไปทั้งป่าเลยมดดำ
เหวนรกนี่ไม่ได้อยู่ไกลมากจากคือกลางคืนอะ
ชะนีร้องอยู่ไกลยังได้ยินเลยเพราะว่ามันเงียบมันก็ได้ยิน
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปกู้กู้ซากก็คงจะต้องใช้วิธีให้ไหลลงมา
แล้วก็กั้นเป็นระยะระยะไปนี่สองแม่ลูกปลอดภัยแล้วไปหากินแล้ว

แต่มันตกลงมาจากชั้นสูงไงมดดำตกลงมาชั้นสูงก็ไหลลงมา
ไอ้สองแม่ลูกนี่รอด เนี่ยอืดโอ้ยตายแล้วเขา ยังโชคดี
เขาบอกตอนนี้ต้องรีบกู้เนื่องจากคุณภาพของน้ำตกมันจะมีผลต่อคุณภาพของน้ำตกพอ

เขาจะหาที่ฝังเป็นระยะไปไม่ได้ขนลงมาที่ไหน

ใช่ มันจะหมายว่าอู่มันก็ต้องน้ำต้องเยอะกว่า
เมื่อปีห้าเก้าเขาสำรวจมีช้างประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าตัว

ล่าสุดก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ก็มีตัวหนึ่งโดนฟัดตาย
เพราะว่าแย่งเป็นจ่าฝูงกัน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

อาจจะเป็นเพราะลูกช้างหนูว่าไม่ ชินเส้น ทางเออแล้วก็ลงมาช่
ใช่ก็ดูมาช่วยกัน

ทางลื่นปุ๊บก็ตกลงมา ต่อ ต่อกันขอขอ ใช้คำว่า
สัตว์ตายด้วยธรรมชาติหรือว่าอุบัติเหตุ
ทางธรรมชาติแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
แต่การเข้าไปล่าสัตว์

จริงสิบเอ็ดอะ อย่างต่างชาติเห็นช้างตัวเดียว

รู้สึกว่าที่ตายไปตัวหนึ่งก็คือตกใจที่สวนสัตว์เชียงใหม่ อื

พี่เดี๋ยวจะเอารูปวันหลังเอารูปให้ดู

โอ้ตายละ ดี จัง อะ เหมือนเด็กอะ แล้วเพื่อเอามา เป็นทูตสัน ถวไมตรีให้ประเทศต่างๆไอ้พวกเนี้ยเหรอเออแต่ มันก็คือแต่หลังจากนั้นมันเป็นศูนย์เพาะพันธุ์
เมื่อถึงเวลาปุ๊บเขาก็ข้างหลังมันก็จะเป็นภูเขาสองภูเขาซึ่งแบบว่าเขาควบคุมอย่างนั้นเลยพี่
ถึงเวลาปุ๊บถ้ามันไม่ไหวก็ให้อยู่อนุบาลก่อน

แต่ธรรมชาติของเขาคืออยู่ประมาณตรงนี้เป็นโรงเรียนอนุบาล
ด้านหลังภูเขาสองภูเขาห้ามมนุษย์เข้าไปรบกวนอย่างนี้แต่ก็
แต่แบบทุกจุดมันก็จะมีระบบเทคโนโลยีคอยดูแลการเติบโตของเขา

มีเจอที่อาจารย์ตัวหนึ่งแล้วก็เจอที่ผัดตาพญาอีกตัวหนึ่ง
ถ้าเสือมาแปลว่า สิ่งแวดล้อม ทุกอย่าง
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นการกินตามห่วงโซ่อาหารเขาดีใจเพราะว่า

พูดตรงๆพวกพวกอาราเวนเดอร์ก็บอกว่ากลัว วัวแดงจะสูญพันธุ์ เออ เออ

มันไม่ มันไม่กินเรามาเก็บใส่ตู้เย็นแหม
มันกินทีตัวหนึ่งมันกินเป็น ฝูง อะเออ เอออิ่มแล้วมันก็นอนเหมือนงูเหลือมอะ

คลักกว่าจะย่อยแล้วก็มากินใหม่
ก็เป็นห่วงโซ่อาหารของธรรมชาติ
เกลียดงูเรายังรู้สึกว่าไม่ควรให้มันตายหรอกเนอะ

พี่มดเธอไปอย่างที่อย่างนี้ด้วยเหรอ

ไม่ใช่แนวเลย เขาไปแนว เมื่อก่อนหนูทำรายการอย่างนี้ไง เออ เออเออ เออ

นะพี่มันตี ทุกคนตามตัวแบบไม่ได้ไปไหนแล้ว
เมื่อก่อนไปมาเยอะแล้ว

ก็เนี่ยมันก็จะมีเวลา โอ้ อ๋อแต่คุณแม่เกิดจากไฮโซบ้านนอกเลย อืม ทีนี้ไปไหนไม่ได้แล้วเขาต้องเรียกคุณมดดำ ไอ้บ้า เออนะ อะอีกสี่ข่าวอีกสี่ข่าว แก่แล้วแก่ คุณฮะอันนี้เป็นข่าวที่คนไทยเหมือน ข่าวคุณแม่บ้างล่ะค่ะ
แต่เหมือนโดนตบหน้าเมื่อเสียท็อปเขาฝากคลิปนี้มาถึงพวกเรา
ฮะไปดูคลิปกันสักนิดฮะ เชิญค่ะ

คุณมดดำว่าไงมาเลยค่ะ นะฮะสื่อมวลชน เรียกเร็ว
ความตอแหลของนักข่าวไทยสร้างข่าวนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับประเทศจีนและฮ่องกง
เพราะเขาไม่ได้สนใจข่าวหรอกเขาดูข่าวกันอย่างมีสติ

แบบความต่อแหละฉันไม่ได้พูดนะฮะ

มาฉันก็รับไป ไม่แล้วเขาด่าทำไมคุณแม่

ประเทศจีนกับฮ่องกงเขาไม่ตกอกตกใจ
กับสื่อสื่อปลอม

ตามหาตัวเลยเพราะว่าเข้าไปสถานที่ลับ

วันนี้คนก็ออกมาแฉกันสารพัด
ถ้าสมมุติจะนั่งทำข่าวแฉของเสียท็อปนะ
ขอถ่ายเทปล่วงหน้าอีกสองวันยังได้เลย
มันไม่จบ ยาวอย่างนั้น วันนี้ยาว

เมื่อคุณแม่ตอนนี้คนก็ตามหาอยู่ว่าดาราคนไหน
ที่เทยาโรเจอร์ออกมาด่าแล้ว
บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าเอาเวลาไปแต่งงานดีกว่า

ฟังเถอะ นี่เรื่องสำคัญมากมาก ใช่เทย่าบอกว่า

มีอีกคนหนึ่งคุณแม่มดรู้ ใคร จดเขียนอะจะได้รู้ไม่อ่าน เขาว่ากันว่า

ว่ากันว่าเขาว่ากันว่าแต่ เออ
แล้วคนนี้ได้หรือเสียได้ได้หรือเสียเขาคุณแม่

ไม่ได้ยินมาแต่ว่าเพิ่งเจอมาไม่นานเนี่ยคน
แต่มันก็นานแล้วมาหลายปีแล้ว
หรอแล้วเขาบอกว่าคนนี้แต่ไอ้แคทมันด่าแล้วนะ

เพราะว่าทุกคนที่พูดเลยบอกว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง

มี ปวดปวดปวดหัวค่ะแต่เอาเรื่องไปแต่งงานดีกว่า ฉันไม่เคยมีแฟนเป็นคนไทย
เมื่อเช้านี้ แต่เขาบอกว่าคนนี้

ไป เนี่ย ปากกาหัวกูพัง นี่เลยเหรอ เขาบอกว่าคนเนี้ย เออ จริง เชื่อ เออ โอเคอะหนูว่าหนูคนเนี้ยอะ เออ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็น

มาหมดเลย นี่นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะกดอะไรขนาดเบอร์นั้น คนเนี้ย
น่าจะ บอกไม่ได้เลยค่ะบอกไม่ได้ กี่พยางค์คะแม่เหมียวกี่พยางค์เป็น

ผู้หญิงเคยเอามาพูดกับเพื่อน

อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นคือน่าจะใช่เพราะว่าเขาก็เคยพูด

เท่าไหร่ เออ อ๋อ

ก็เขาบอกเขามีธุรกิจหลายตัวเป็นสิบตัวตอนนี้
ใช่ไงก็ใช่ไง

จบแล้วเหรอข่าวอะ โอ้อะไรเนี่ย ยังเป็นรอย

เขาด่ามาแล้วเราจะต้องรับรับผิดชอบกันยังไงบ้าง

ณวันนี้ทนายรณรงค์นะฮะแก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

ว่าถูกเสียท็อปอ้างว่าเป็นเสียหมื่นล้าน
ที่แบบโอ้ไปหลอกผู้หญิงสารพัดสารเพศ
อย่างที่เมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยก็ได้เอาแชทหนึ่งให้ดู
แชทหนึ่งก็คือผู้หญิงที่จะไปแต่งงานที่บุรีรำนั่นแหละ

ผู้หญิงก็บอกพี่วันนี้หนูหาเงินมาได้
ผู้ชายบอกขอเงินเขาบ้างสิเขาไม่มีเงินเลย

ผู้หญิงนะเธอเออรักเอยเตยหอม

ปรากฏผู้หญิงหาเงินได้ สามพัน บาทเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี

ให้ผู้ชายสองพันพันหนึ่งผู้ชนีเก็บไว้กินเองเถอะ

นี่ไง รูปอะไรคะ โปรไฟล์ ไม่มี อะค่ะไม่ใบไหนมาอะมาจากไหนล่ะของเราสิ

นะ ดูต่อมีอีกไหมฮะ

มีสลิปสักพักนึงนี่เขาแคปมาจากของอีหนุ่มเหรอ?
สักพักนึงเขาก็บอกเลยว่า
ผู้หญิงตัดใจวันนี้หนูหาเงินมาได้อาจจะไม่นี่นี่นี่ ทำงานได้
ท็อปขอบคุณกราฟเนี่ย ท็อปขอบคุณกราฟอะ

นั่นไงทับผมคุณกราฟอะ

ทำไมเป็นผู้หญิงทำไมไม่เก็บเงินไว้กินตั้งสามพัน แต่วันเนี้ย
เอาจริงในฐานะที่ตัวเองก็รู้จักคนร่ำคนรวยมาเยอะ

ตอนนี้ผมถึงประเทศนี้ประเทศนั้นแล้ว

ถ้าเกิดพูดปุ๊บเดี๋ยวโดนรวบตึงทำไงอะ ถูก
ยิ่งคนรวยเขาจะยิ่งทำตัวแบบ

ก็ไม่มีเวลามาเดินถ่ายรูปแล้ว
เขาบอกถ้าเสร็จภารกิจจะมาแถลง จะกลับมาแถลงข่าว

แล้วก็มีการชี้แจงว่าเฮ้ยกลับมาเถอะ
กลับมาให้สัมภาษณ์ทีเดียวที่ประเทศไทย

เสียท็อปก็บอกว่าอาจจะมีการบิดเบือน

นอกจากนี้นะฮะเสียท็อปเนี่ยยังได้คลิปชี้แจง

ผมรบกวนขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับ
ผมไม่ได้หนีหายไปไหน
ผมมีภารกิจงานที่มาทำ
และเดี๋ยวผมจะกลับไปชี้แจง
ต่อสังคมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นยังไง
และสำหรับคลิปที่พูดเล่นๆที่สนามบิน

ไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าสื่อมวลชนหรือจะอะไร มัน ถูกแฮ็กที่บอก ตอนแหล แฮ็กยังไง แฮ็กออกมา
พันเดียว มีคนไปแฮ็กเออเออไปไปแฮ็กจาก เฟซบุ๊ก ไปแฮ็กจากเออ ไลน์เหรอ แฮกไม่แฮกก็แล้วแต่

เธอหาเงินต่อให้ได้วันละสามพัน

จะเอาเงินที่ไหนไปใช้ว่าสามล้านสี่ล้าน อืม

คุณบริสุทธิ์ไม่ต้องชี้แจงเอาเงินไปคืนเขา

เพราะผู้หญิงก็เสียค่าเบี้ยบ่ายลายทางไปเยอะแล้วนะ

กับคุณกราฟ เออเท่ากับคุณกราฟ นี่นะครับในขณะเดียวกันนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐก็ได้พูดคุยผ่านแอปพลิเคชันไลน์ของบุคคลหนึ่ง
ที่มีความคล้ายคลึงแล้วก็อ้างเหมือนกันเสียท็อปว่า

โดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้น
ซึ่งเขาบอกว่ามันไปไกลเพราะนักข่าวบิดเบือนความจริง
และไม่ได้ดูหลักฐานก็เอาเงินไปคืนสิ
ไปจ่ายก็จบแล้วสิสติมาปัญญาเกิด
ก็บอกว่ามันไกลเกินกว่าเพราะนักข่าวเนี่ยบิดเบือนความจริง
และไม่ได้ดูข้อมูลหลักฐานที่มากล่าวอ้างเลยว่ามีจริงไหม

แค่นั้นแหละแล้วเขาจะไม่มีใครสอระแนกับชีวิตเลย ไม่จ่าย

แล้วก็นักข่าวควรตรวจสอบแล้วก็ขอดูหลักฐานก่อนที่จะนำเสนอข่าว
นะฮะเดี๋ยวผมเสร็จภารกิจแม่

มีภารกิจพิเศษไปโดยที่พี่บอกไงคะ

เข้าเดินออกจีนก็ได้ฮ่องกงก็เลิศที่เขาพูดอะ เขาบอกว่าเดี๋ยวขอเสร็จภารกิจเนี่ยขอเสร็จภารกิจหมดสิ่งที่เสี่ยท็อป
คือการทำการแถลงข่าว ข้อเท็จจริงทุก ๆคำถามคำถามต่ออีกที่เมื่อกี้เราท้าไปจ่ายเงินไปจ่ายไปเงินไปจ่ายเงิน จ้ะ

เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบครับ มึงกลับมาไปจ่าย

ผมจะขอชี้แจงในวันแถลงโรงแรมอะไรดีล่ะ

เออ จัด ที่ไหนอะ ที่ไทยรัฐนี่เหรอ เขาต้อง ที่ไทยรัฐเนี่ย ก็ถามก่อนว่าเขาจะให้
เขาต้องมีที่นอนก่อนหรือเปล่าเพราะเขาเจ็ตแล็ก
หนูฮ่องกงไม่ต้อง jet lag ค่ะ เอาเห รอแม่
มันห่างกันแค่สองสามชั่วโมงหนูบินก็ถึงแล้วแป๊บเดียว คือว่าเผื่อ เจ็ตแลกไงแม่
ต้องนอนเตรียมตัวก่อน แต่เอา
จริงไหม เป็นคนที่ห้าสิบแล้วยังดูดีอยู่เลยนะ ไปเชียงใหม่แหลกกว่า
หนูพูดเลยนะ แต่ที่การดูที่เขาพูดอะ

หนูว่าการพูดจานิ่มๆ พูดจาแบบดูสุภาพเรียบร้อยดูแบบ

เอาตรงๆผู้หญิงที่แบบบางทีเนี่ยเซซัดโซเซมา
พอได้ยินปุ๊บก็เฮ้ยพ่อของลูกผัวในอนาคตอย่างนี้
งั้นเขาจะไปหลอกนักการเมืองดอกดาราได้ยังไงล่ะ
เพราะเราดีใจที่เราเป็นกระเทยรู้ไหมเธอ
แล้วเอาตรงๆ ถ้าเกิดสมมติว่าไปถึงสู่รถเบนซ์ได้แล้ว

รถเบ้นไม่ใช่สามล้านห้าล้านนะรถเบ้นสิบกว่าล้าน
ใช่ พอชนี่ก็ที่ขับก็ขับจริง ๆ เลยอะไอ้รูปที่เขาเอามาหลอกผู้หญิงอะก็
เอาของผู้หญิงมาขับไปมีเมียรวย

อนนั้นดาราคนหนึ่งเคยพูดสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่า

มีสระประกอบด้วยในชื่อค่ะมีสระ นี่ ม้า
คือแบบเขาบอกว่าเราไปจับโป๊ะดีสิ
คนมีเคยให้สัมภาษณ์ว่าทำธุรกิจอันนู้นอันนี้อยู่เยอะ
ลองไปดู จริงคนต้อง
เหมือนถ้าเขาเขาต้มตุ๋นเนี่ยทำไมเขาถึงออกสื่อเยอะ
มันถึงชอบอยากดังอย่างนี้ ไม่ใช่ผู้หญิงที่คบอะ
แสดงว่าผู้หญิงที่คบอะผู้หญิงที่คบอะ

ผู้หญิงเคยเอามาสัมภาษณ์ว่าตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอะไรอย่างนี้ไง

เขาอาจจะเป็นอายิโนโมโต๊ะก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เรื่องราวเรื่องนี้ก็คือสับสนวุ่นวายนะ
เรื่องนี้แต่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามเพราะเรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆ
สารแหน่อ่านข่าวต่อไป
มาเรื่องราวต่อไปเป็นเด็กสิบขวบดีกว่า
เปิดใจแล้วก็ยืนยันว่าอดีตผอนะฮะใช้ให้ยกถังยางมาตอยร้อน ๆจนลวกแขนจริงๆ นี่ไงเมื่อวาน

คุณแม่เนี่ยนะจากกรณีที่นำเด็กชายวัยสิบขวบ
เนี่ยนักเรียนชั้นป .สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
ในอำเภอด่านจานจังหวัดกาฬสินธุ์
เข้าร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดในจังหวัดนี้
นะฮะอย่างที่บอกว่านายธีรพงศ์เนี่ยอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนน่ะ

เหมือนหยิบถังยางมาตอยร้อนๆนะที่ต้มใหม่ๆ

จนมันลวกแขนผิวหนังเนื้อหลุดลอก กลายเดือด

หงิกงอค่ะนะเสี่ยงเป็นพิการ
ที่บอกนะอีกครั้งยังไม่สามารถที่จะตกลงค่าเสียหายได้
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปยัง
บ้านน้องต้นหนาวที่ทราบกันนะฮะผู้ประสบภัย
รับบาดเจ็บบริเวณแขนแล้วก็ฝ่ามือแล้ว
นิ้วด้านซ้ายนี่มีรอยแผลขนาดใหญ่
สภาพนิ้วหงิกงอผิดรูปเลย
แม่ยังนำชุดนักเรียนลูกเสือนะฮะที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
พบว่ามีคราบยางมะตอยติดจริงๆด้วยนะ

แล้วก็มองว่าเหตุที่เกิดเนี่ยเป็นความประมาทของผู้ใหญ่
ที่ใช้งานเด็กที่ทำในสิ่งที่อันตราย ฮะ
น้องต้นหนาวกล่าวว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนายธีรพงศ์นี่นะฮะ
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเรียกตนไปถือถังยางมะตอย ดูดิ
และที่สำคัญคือได้เทยางมะตอยที่ร้อนๆนั้นนะ อ่า
ลงในแกลลอนพลาสติกที่ตัดครึ่ง
ทุเลศมันละลายติดมือเลยไหมนั่นน่ะ
ใช่ที่มีลักษณะคล้ายปากกระบวย
นะ ใช่ ก่อนที่จะ ถูกถูกถูกถูกถูก กระเด็นแหละ พลาสติกใส่ยางมาต่อย
ก่อนที่จะให้ตนถือไปยังจุดที่ซ่อมแซมถนน
เด็กอายุสิบขวบ ใช่
เป็นระยะทางประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ ตนรู้สึกหนักและร้อนมือมาก
อีกทั้งแกลลอนพลาสติกทนความร้อนไม่ไหวแล้วก็เริ่มละลาย
และหดตัวทำให้ยางมะตอยไหลกระเด็นมาโดนแขนตัวเอง
ลงมาลาดตามแขนและนิ้วดังกล่าว
เพราะดีที่ไม่กระเด็นโดนลูกตาซึ่งอาจทำให้ตาบอดได้
นางอนงเนี่ยแม่ของน้องต้นหนาวเนี่ยบอกว่าคือละลายจนเละ
หลังจากเจรจากับอดีตผอนี่นะที่ศูนย์ดำรงธรรมในอำเภอดอนจาน
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาไม่สามารถตกลงกันได้เลย
ถึงวันนี้ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
ซึ่งตนกับน้องต้นหนาวก็ได้แต่รอแล้วก็ขอโอกาส
เพราะก็ต้องนำเงินไปรักษาพยาบาลกับน้องต้นหนาว
ที่ต้องเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของศูนย์ขอนแก่น
เพื่อรักษาแผลที่แขนและให้เนื้อที่มันติดกันเนี่ย ยืดคลายได้ เนี่ยนิ้ว

กลับไปหาอดีตผอโรงเรียนเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และทราบว่ากำลังดำเนินคดีกับการเจรจาอยู่กับผู้ปกครองน้องต้นหนาว
ซึ่งนายธีรนายธีรพงศ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้ข้อมูล

ครอบครัวบอกขอแปดหมื่นก่อนไปรักษาตัวได้ไหม
เหมือนแบบว่าอย่างนี้แปดหมื่นแค่ล้างแผลไม่รู้จะจริงนะพี่

คุณใช้ได้ยังไงใช้ลูกใช้หลานเขาไปเอาพลาสติก
ความร้อนมันใส่พลาสติกมันก็ละลายหมดแล้ว อะ ยางมา ต่อย อะแล้ว
มันเดือดปุ๊บมัน มันไหลลงมืออะคุณแม่เธอมัน
ความร้อนมันสูงเกินพลาสติกจะทนได้อยู่แล้ว

ตอนนี้ใครจะเข้ามือไปช่วยถ้าลูกเขาพิการขึ้นมา

น่าจะน่าจะ หนักแล้วก็ถ้าเกิดทิ้งให้นานกว่านี้หนักเลยเนี่ยนิ้ว

เพราะว่าพอมันติดเป็นผังผืดจะต้องบอกว่าแผลผ่าตัดคือง่ายๆเลย

ก็พาเขาไปทำที่เกาหลีสิควรจะลงทุนให้เขาคือ
คือแขนเนี่ย เขาทำหน้าคุณแม่ ไปเอาไปเกาหลีไหมคะ อ๋อก็ทำตรงนี้ได้
เดี๋ยวขอถามหมอเลยได้ไหมคะขอถามหมอได้ไหมคะว่าทำได้หรือเปล่า
ยังไม่ตกลงเดี๋ยวพอตกลงปุ๊บอะก็ทำไม่ได้โดนด่าอีก
ไม่ใช่เรื่องของเราอีกแล้วก็ต้องไปขอถามหมอก่อนแม่จ๋า
งั้นมาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะไปต่อกันเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีที่เรานำมาฝาก
โครงการรวมพลังหารสองโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
หรือว่าสนพกระทรวงพลังงานได้ทำการได้ทำหน้าที่ปลุกกระแส
สร้างจิตสำนึกให้คนไทยตระหนักถึงการใช้พลังงานอย่างประหยัด
และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดมาอย่างต่อเนื่อง
วันนี้โครงการรวมพลังหารสองได้กลับมาอีกครั้ง

และสอดคล้องกับกระแสสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน

อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า สามสิบเก้า ปีเนี่ย
คือพวกเราเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มหลักในการขับเคลื่อนโซเชียลในสังคม
นะฮะอะไรยังอยู่ในกลุ่มอยู่ ใช่ โดยมีพฤติกรรมใช้อินเทอร์เน็ต ยังอยู่อยู่พี่
มากกว่า สี่ ชั่วโมงต่อวัน และนิยมเปิดข้อมูลข่าวสารนะฮะ
โดยใช้นวัตกรรมประหยัดพลังงานในหลากหลายบริการ
ไม่ว่าจะเป็นช็อปนะฮะออนไลน์

รวมถึงเกิดความสะดวกรวดเร็วแต่สามารถประหยัดพลังงานได้ค่ะ
ทางสนพนะฮะจึงสารต่อโครงการโครงการหนึ่ง

เรื่องนวัตกรรมหารสองลองเลย
มาบอกเล่าวิธีการประหยัดพลังงานในรูปแบบต่าง
เพื่อลดการปัญหาการจราจรเอออันนี้ก็ดี ใช่ถูกต้อง

จะประชุมกันนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ทำเป็น conference ประชุมก็ ได้ แล้วก็ ใช่
เพื่อลดปัญหาการจราจรลดการใช้น้ำมัน
ประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตของเราด้วย
อ่าพลังงานแสง อาทิตย์ เขาบอกว่าบ้านของเรา
ถ้าสมมุติหลังคากว้างแค่ไหนมันจะสร้างเงินให้เราได้ด้วยนะ

และใช้งานได้เองถือเป็นการประหยัดไฟฟ้า
รวมถึงประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณอีกด้วยท่านผู้ชมฮะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามสารพัดไอเดียนวัตกรรมประหยัดหารพลังงาน
หารสองได้ตามช่องทางต่างที่เราขึ้นให้นะฮะ
ค่ะ นี่ นะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดี
ที่รถกระบะเวียง พี่เฮียนตั้งแต่ก่อนไปแล้ว
ตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตที่เขาเห็นเป็นเงาว่ามีสิบสามใช่ไหม
แต่ก่อนจะเสียบนรถที่เขาถ่ายลงคลิปอะไรอย่างนี้
ตั้งแต่คำบอกเล่าใน เฟซบุ๊ก จนมีจนมีแบบว่าเป็นเงาของอะไรก็ไม่รู้อะ มีคนมา ทำเหรอแก

จากที่เป็นศพกันแล้วเนี่ยทั้งสิบสามศพเนี่ยเฮ้ยเฮี้ยน สุดวิญญาณนักศึกษาเนี่ยโผล่มาให้เห็นกันเลยล่ะ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เหียน ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ หนูอยากรู้เลย ดูรับประกันกันอยู่ค่ะ นะคะ พูดถึงเรื่อง แล้วก็อะไรนะคะ

แล้วเราก็ต้องรักตัวเอง ด้วย เพราะ อาชีพเราไม่มีหลักประกันไม่ได้เป็นพนักงานเอาเธอเป็นพนักงาน เป็นพนักงานประจำโอ๊ยโอ๊ย

สามล้านไง เอาไม่ล่ะแล้วก็สาม ก็ใช่ไง
พันก็เออเท่ากับคุณกราฟเนี้ย มีกินเก็บไว้กินพันเดียว คุณ ไปยืนทั้งวันรีวิวสินค้าไปเต้นได้สามพันก็โดน หนูเต้นดี
เอาตรงๆป่ะไปเต้นวันละสามพันไม่พอ

ไม่ได้เต้นทุกวันนะ ไม่ได้เขาไม่ได้มีงานให้เราเต้นทุกวันนะ
แต่เอาจริงอย่าไปว่าอะไรผู้หญิงเลยเธอ

แล้วยิ่งแบบตอนนี้ผู้หญิงทุกคนโดนไปกระหน่ำด่า
เขาว่าคนเราอะมันช้ำแล้วอะ ก็สงสารเขา

พูดเป็นหลักจังหวะจะโค้นเออดูเป็นคนมี
ดูมีแบบการเรียบเรียงเนอะดูมีอะไร
ดูเมื่อกี้ที่เขาพูดสิบอกว่าโดนแฮ็กอะ
ถ้าเป็นคนอื่นฟังก็คิดว่าคงโดนแฮ็กจริงๆอะ

ไม่ใช่จ้ะนะหนูก็ต้องดูกันอะเนาะ

แสดงว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะ

หลอกเฉพาะแบบระดับใหญ่ในประเทศหมดเลย

กูสิบหกไง แล้วเพื่อนหนูจบเนี่ยฮาวงฮาเวิร์ดอะไรเงี้ยนึกออกป่ะอ๋อ สิบหก

ไม่ใช่ไม่ใช่คนอ่านคนนั้นปรากฏว่ายังไงรู้ไหมพี่
ปรากฏว่าหลอกเพื่อนเฉพาะในกลุ่มเพื่อนนะ ได้ไปร้อยกว่าล้านอืมเท่าไหร่
แต่ปุ๊บสักพักตอนคนเอาเรื่องเริ่มเป็นข่าวเริ่มเป็นข่าวเริ่มเป็นข่าวนะ

มันรู้สึกมันชนะมันดังมันอะไรอย่างนี้

แต่มีสิ่งเหล่านี้พวกเหลือบไรในไฮโซมีเยอะ

คุณแม่ไฮโซบางคนตอนหนูเป็นนักข่าวนะ

เออเยอะกว่านักข่าวอีก
แล้วก็ไปโอ้โหต่างนานาไปแบบ

บางทีนักข่าวยังต้องรอเลยมีมารยาท
แต่ไฮโซบางคนที่เป็นจอมปลอมนี่นะ
ไปเอาเลยเต็มขนใส่ถุงยิ่งกว่า
แล้วก็เอาถุงแบบแบรนด์นำดังมา
ลงทุนเฟอร์เรคถามว่ามันบิตคอยน์ดูสิตอนที่คนลงทุนกันไปอะ
บิตคอยน์ตอนเวลามันขุดทองใหม่ไม่ได้ลงทุนใช่ไหมมันใช้
มันมาลงทุนเครื่องขุดใช่ไหมล่ะมันก็ได้เงินนะทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่มันไม่ใช่จะไม่ได้นะพี่
แต่หมายถึงว่ามันบทเวลาที่ไม่มีมูลค่าเลยมันก็ไม่มีเลยเหมือนกัน

จากกรณีของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกด
รายสิทธิ์เก่าอีกสองรายเนี่ย
ประสบวัติเหตุเสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสที่อำเภอบางพลี
เพราะว่ามาฝึกงานมาฝึกที่โรงงานแถวสมุทรปราการที่บางพลีนะครับ
โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตเป็นเลขสิบสามอีกแล้ว

ล่าสุดวันนี้ฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษ
นายอักษรศิลป์แก้วมหาวงผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
ได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย
ขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือจากทั่วประเทศ
โดยได้เงินปิดรับบริจาคเมื่อวานนี้นะฮะ
มียอดจำนวนถึง สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบหก บาท

ตัวเลขสวยนะเนี่ย ซึ่งยังไม่รวมกับยอดเงินส่วนหนึ่ง
ที่ได้รับบริจาคสมทบจากผู้มีจิตศรัทธาต่างด้วย
ที่เอามาบริจาคให้โดยที่วิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต

โดยคณะกรรมการควบคุมดูแลค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวดนะฮะเพื่อให้
เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่ได้รับบริจาค นายอักษรศิลป์พร้อม
ด้วยคณาจารย์เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะแล้วก็
พ่อแม่ญาติพี่น้องของนักศึกษาที่เสียชีวิตเนี่ย ครอบครัวละสาม
คนรวมสามสิบคนเนี่ยก็เดินทางไปที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทร
ประการเพื่อประกอบพิธีอย่างแรกเลยเชิญดวงวิญญาณก่อน จุดเกิดเหตุเลย
เชิญดวงวิญญาณก่อนพี่นะครับของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยกลับมาบ้านเกิดเนื่องจากมีข่าว
ว่าดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ย ตั้งแต่หลังจากที่เขาเสียชีวิต
ไปคืนที่สอง ใครสัญจรผ่านไปแถวนั้นเห็นตลอด เฮี้ยน อืม อืมเฮียน เห็นเป็นไงวะ
แต่เอางี้มันมีมันมีเรื่องเล่าแล้วก็มีการนำเสนอข่าวตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะฮะ
ว่าตั้งแต่ช่วงสุดท้ายมีการโพสต์เฟซบุ๊คถ้าเราไปดูไทม์ไลน์กันเนี่ย
เขาก็จะมีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าอยากจะหายไปใช่ไหมแองจี้รู้สึกจะเป็นรุ่นพี่
อยากจะหายไปอย่างเงียบแล้วก็มีการถ่ายรูปรถกระบะคันนี้
แล้วก็มีน้องที่เสียชีวิตอยู่บนหลังรถปรากฏว่ามีเงาใครไม่รู้
เป็นเงาเงาหนึ่งไม่รู้ตอนนี้รู้สึกทางภาพไม่รู้เตรียมไว้หรือเปล่านะฮะ
รูปซ้ายที่เป็นเงาของใครไม่รู้ปรากฏตัวขึ้นมาด้วย รวมกับอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่มสักพัก ไม่ใช่สิมันจะมีอีกอันนึงที่เขาจะวงกบเออใช่หรือเปล่าอันนี้เปล่า ข้างหลังเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่มีวงกลม ไม่มีวงกลมอะ อันนี้มีวงกลมสิ อันนี้ไม่น่าจะมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งถ่ายจากหัวหัวรถมา เออ
ด้วยอย่างนี้เลยไอ้พวกนี้เล่นอะไรกันว่าอะไรอย่างเงี้ยที่จริงก็ไม่รู้สึกมีอะไร
จนในที่สุดไม่ถึงสองชั่วโมงตายหมด ทั้งหมดสิบสามเลย ไม่เกี่ยวที่ระหว่างคนที่
หนูก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นหรือเปล่า ไม่รู้อะ ใช่ไหมข้างหลังไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ข้างล่างที่เราเห็นนะสามคนแล้วมีคนที่สี่ อันนั้นอาจจะไม่
นะปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวปรากฏเสียชีวิต
แบบว่าอย่างกระทันหันด้วยแล้วเป็นอย่างที่เราบอกว่าเป็นการฝึกงานวันสุดท้าย
จะกลับบ้านแล้วอะ เจ้าของอู่ก็เลี้ยงฉลองให้แล้วไปดูแล้วก็ไปดูหมอลำ
ไม่ได้ไปทะเล จะมีอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นเงาจะมีรูปนะฮะ
ปรากฏว่า ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเรือนั้นบอกเฮ้ย มาเชิญวิญญาณเถอะ
เฮี้ยนเหลือเกิน อ๋อ ไม่ได้เฮี้ยนคือเขารออยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่คนเดียวหลายสิบคน บอกมาเชิญเขากลับบ้านอืม
ทุกอย่างเนี้ยเอามาเชิญวิญญาณก่อนเลยอย่างแรกวันนี้น่ะแล้วก็ฮ่า
พี่น้องส่วนหนึ่งก็ไปทำพิธีล่วงหน้ากันไว้ก่อนแล้วแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะให้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่ สำนักสถานีตำรวจภูธรบางพลี
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ ฮะนี่นะ โอเค เราไปกันต่อที่ รูปอะไรคะแองจี้
ช่วงๆเหรอเธอนี่นะฮะอย่างที่เมื่อกี้เรารู้กันมาช่วงๆที่
เราพูดถึงหมีแพนด้านะครับที่เราหาการเสียชีวิตของช่วง
ช่วงกันมาตลอดว่าเขาเป็นอะไรแล้วประเทศไทยจะได้มี
นด้าตัวใหม่ไหมไอ้ตัวลินหุ้ยจะต้องกลับไปอยู่ด้วยจาก
ประเทศจีนไหมล่าสุดวันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ออก
ลงการนะฮะแจ้งสาเหตุการเสียชีวิตของหมีแพนด้าช่วงดังนี้
หมีแพนด้าช่วงช่วงเพศผู้เนี่ยในประเทศไทยเสียชีวิตเมื่อวัน
ที่สิบหกกันยาเนี่ยนะครับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งสาธารณะ
ประเทศจีนได้ส่งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญมายังประเทศไทยอย่าง
เร่งด่วนเนี่ยเพื่อสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตโดยทันทีนะฮะ แล้ว
ก็ผ่าชนสูตรแล้วก็วินิจฉัยโรคของคณะผู้เชี่ยวชาญประเทศ
ไทยกับจีนเป็นการร่วมมือกันของสองประเทศเนี่ยนะฮะก็เบื้อง
ต้น พบว่าภาวะทางโภชนาการของหมีแพนด้าช่วงๆอยู่ในเกณฑ์ดีไม่
พบบาดแผลภายนอกไม่พบสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมเลยสาเหตุการ
เสียชีวิตเนื่องมาจากอะไรภาวะหัวใจล้มเหลวฮะ ถูกส่ง หัวใจวายตาย
ผลให้อวัยวะภายในร่างกายเนี่ยทั้งระบบ ขาดออกซิเจน ขาด
ออกซิเจน จนเป็น สาเหตุของการเสียชีวิต นะฮะลำดับต่อไปเนี่ยทั้งกินกินไผ่อยู่แล้วล้มลงไปเหรอ หัวใจวาย ช็อกไง
ฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายจีนจะดำเนินการจัดการเรื่องเกี่ยวกับภัย
หลังตามความตกลงระหว่างองค์กรสวนสัตว์นะฮะในพระบรมราชุปธรรม
สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศจีนแห่งประเทศสาธารณรัฐประชาชน
จีนฝ่ายไทย ต้องทำอะไรบ้างคนไทยเมื่อหมีแพนด้าเนี่ยตายปุ๊บเนี่ย ก็ต้อง
ดำเนินการชดเชยสำหรับการเสียชีวิตของหมีแพนด้าช่วงช่วงโดย
เร็วที่สุดรู้สึกจะเป็นเงินสิบห้าล้านบาท นะฮะแล้วก็จะต้องดูแลหมีแพนด้าลิน
หุ้ยเนี่ยให้ดีที่สุดอันหนึ่งสำหรับการให้ข้อมูลข่าวสารทางฝ่าย
จะทำการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ที่เป็นทางการส่วนฝ่ายไทย
จะแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ขององค์การสวนสัตว์และสวนสัตว์เชียง
ในวันเดียวกันของทั้งสองฝ่ายฮะแล้วก็บอกเป็นไปได้ไหมบาง
บอกสิบห้าล้านบางคนบอกสามสิบล้านเดี๋ยวจะต้องดูว่าประเทศไทยเนี่ย
จะต้องชดเชยต่อประเทศจีนไปเท่าไหร่ ที่เขามาตายในเมืองเรา

ว่า เออสิบห้าล้านพี่ เนาะก็คือเราได้เคยทำประกันชีวิตแพนด้าเอาไว้ด้วย กี่ล้าน พอดีเลย
ถ้าเกิดทำไว้ก็โอเค ถูกต้องก็ต้องรับผิดชอบไป
มันมาอยู่นะต่างที่ต่าง อากาศต่างสงสารน่ะโถไม่น่าเลย ที่ร้อนด้วย อะอย่า
พาไปดูสัตว์เหมือนเดิมนะคะ แต่จะ พาไปดู ลูกวัวประหลาดนะพีเอ็มสองจุดห้า
มีสองหัวนะฮะสี่ตาสี่ขาหนึ่งหางนักเสี่ยงโชคก็ที่บอกว่าไม่พลาดเลยที่จะไปหาเลขเด็ดกันนะจ๊ะ
ตุลาที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีแม่วัวนะฮะออกลูกมารูปร่างประหลาดเชียวนะฮะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เหมือนลูกวัวทั่วไปเพราะมีสองหัวติดกันนะ ส่วนอวัยวะอื่นปกติสร้างความแปลกตากับผู้เห็น เพราะว่าเดินไปเดินมาตรวจสอบ อุ๊ย
บ้านเลขที่ห้าทับสองหมู่หกตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่วมจังหวัดกระบี่ เมื่อไปก็มีพบชาวบ้านอุ้ยมุงดูกันใหญ่เลยหนูลูก
ซากลูกวัวสองหัวของนายธนงน่ะแข็งแรงดีนะฮะแต่ว่าทำไม

มันไม่ตายใช่สิ พี่แต่แต่ ปกติมันต้องตายใช่ไหม คะ ปกติอย่างนี้มันจะ ตายเอ

ร่างกายแข็งแรงดีนะฮะอืมไม่น่าเชื่อเลย ตายเลย

ไม่ตายแต่ตอนนี้ ถูกต้อง แล้วมาตายแล้ว
ซึ่งตอนแรกเขาก็ยังมาแห่ดูมันก็ยังไม่ตาย

ของเออเนื่องจาก

พยายามแบ่งลูกออกมาแต่ไม่ออก
ถึงจะตกลูกออกมาแต่ปรากฏว่าลูกวัวเนี่ยนะฮะ
ไม่รอด แต่ไม่รอดไม่พอเท่าไหร่
สังเกตดูสิคะ มันมีสองหัว
เออขนาดบรรดานักเสี่ยงโชคอย่างที่บอกเลย
เมื่อทราบนะก็ต่างก็พามาดูกันจำนวนมากเลย
พร้อมกับถ่ายรูปไปให้ลึกนะ และก็แชร์ให้เพื่อนๆดู
พร้อมกับตีเป็นเลขเด็ดตามความเชื่อ เลขอะไร
เขาไม่ได้บอกอะไร ต้องซื้อลอตเตอรี่
ที่มองว่าวัวนี่ประหลาดนะ อาจจะมี การเสี่ยง โชคในงวดหน้าตัว ใหญ่ๆอะ

วัวประหลาดมีสองหัว สี่ตาหนึ่งหาง จ้ะ สอง

แต่มันตายไงซึ่งตอนแรกเขาคิดว่ามันจะรอดไง
จะมันจะแข็งแรงดีแต่พอดึงมาปั๊บสามสิบนาที

ก็เพราะฉะนั้นไปหาตามแผงลอตเตอรี่เอานะฮะ
ดูเรื่องเพชรแม่ลูกดกเห็นตุ๊กตารัสเซียที่มันจะมีตัวใหญ่
แล้วก็เปิดมันตัวเล็กเรื่อยปรากฏว่ามีเพชร
มีเพชรที่ขูดถูกค้นพบโดยเหมืองอัลโซล่าที่ไซบีเรียประเทศรัสเซียนะฮะ
วันศุกร์ที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพชรที่มีอายุถึงแปดร้อยล้านปี
เออ ลักษณะที่พบเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกในโลกที่ได้รับการบันทึก
เพราะว่าเพชรมาโตชิก้าซึ่งซึ่งนี้เป็นชื่อเดียวกับตุ๊กตาที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ามันมีเพชรอีกเม็ดหนึ่งบรรจุอยู่ข้างใน
นี่ไงนั่นอยู่ข้างในโดยเป็นการค้นพบเพชรสองชั้นครั้งแรกในโลกที่ประเทศรัสเซีย

ชรเม็ดใหญ่มาก แล้วก็ ชื่อ ใช่นั่นน่ะที่เป็นกลมๆแล้วข้างใน ก็มีอีกเพชรอีกเม็ด หนึ่ง

น้ำหนักนะฮะเพียง ศูนย์จุดหกสอง กะรัตหรือว่า
ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ กรัมมันขนาดไหนวะมดดำขณะที่เพชรอีกเม็ดหนึ่งที่อยู่ภายในเนี่ยนิดเดียวคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง กะรัตไม่ ไม่ถึงกะรัต
ถึงฮะและข้างนอกเออก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ กรัม ทั้งหมดแต่ทำไมมันดูอ๋อเขาขยายว่าทำไมคีย์มันใหญ่เออเออเธอ

มันอยู่ต่อมันอาจจะลูกออกมาอีกไหม โอ้โหนั่นเป็นไร หมายถึงว่าเป็นข้างนอกเราคงไม่อยู่ทันอะหมายถึงมีอีกชั้น มันอีกหลายพันปีพี่ไม่ได้เราคงจะไปก่อนแล้วล่ะ

เนี่ยเห็นว่ามันขยับไปขยับมา มันต้องละมันต้องแพงมากแน่เลยอะ มัน ไม่มีใน รัสเซียในไซบีเรียหนาวจัด

เป็นอย่างเดียวที่เลี้ยงรัฐนี้ได้

คนเราสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์ไปถึงไซบีเรียเลย
แล้วก็เลยไซบีเรียปุ๊บก็สามารถเข้ายุโรปได้

เขาว่าอย่างนั้นไม่ในที่สุดถ้า
จากกรุงเทพไปเลยไม่ได้เหรอจะได้ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปหาลูก ใช่ไหม

ตรงดิวเข้าไปจากยุโรปตะวันออก

เขาบอกเป็นเป็นอาทิตย์อาทิตย์อยู่

ก็ไปเรื่อยแวะไปเรื่อยที่มองโกเลียเข้าไซบีเรียเข้าอะไรอย่างนี้

เขาก็เชิญออกทุกรายการไงเขาไปนานจัดนะ
กลับมาประสบการณ์เพียบเลยแต่ไม่มีงาน

ช่างหน้าช่างผมที่เป็นกระเทยอยู่ไหนกันหมดแล้ววันนี้เธอดูสิ
อยู่นู่น แต่งองค์ เครื่องชุดใหญ่ อืม นู่นไล่ลำกันอยู่นู่น เหลือแต่ชายจริงหญิงแท้ที่เป็นช่างแต่งหน้าทำผมวันนี้เห็นไหมล่ะ นู่น ไปดูสิกระเทยโอ้ยไปถึงฉันไปเดินปุ๊บ เก้งด้วย เก้งเก้ง

หนูเคยไปครั้งหนึ่งไปแก่นนั่นแหละ

แก่นในตัวทำพิธีทำเป็นแบบเข้าทรงด้วยนะวันดีคืนดีเข้าทรงใส่ก็เออ หรอ เอออะ

เริ่มปิดถนนแล้ว เขามีหลายซุ้มนะ เดี๋ยวเผลอๆไปใช้เส้นทาง

แต่ร้านเจ้าของโคตรยำเขาก็ส่งมาชวน
มีคนสงสัยคุณแม่นี้เขาถามว่า
เทพมีหนึ่งองค์แต่ทำไมมีร่างทรงเยอะจังเลย

เข้าใจไหมแต่สมมุติในเหตุการณ์อย่างอย่างวัดแขกศรีลมเนี่ย

ยี่สิบ สามสิบ อ๋อมีหลายปาง ฉันจะบอกว่าไงรู้ป่ะ ใช่ ฉันเคยไปถาม เขาเรียกว่าอวตารเธอ แล้วเขาแบ่งจิตอย่างเงี้ยเหรอปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเงี้ย

บางคนก็แบบเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่า
ไม่อันนี้เรื่องจริงเขาบอกว่ามันเป็นอวตารที่แบบว่าอยู่กับใคร
อย่างเช่นเราเคยไห้หลวงพ่อโสธรชาตินี้
วันหนึ่งสมมุติไม่ใช่หลวงพ่อโสธรเราอาจจะยังเกิด
เช่นเราเคยไปกราบพระองค์นี้แล้วพระองค์นี้เคยเป่าหัวให้เรา
หรืออะไรในวันหนึ่งเราตายไปในชาติหน้า
ลงมาเวียนไหว้ตายเกิดแล้วเนี่ยเขาก็จะมาปกปักรักษาเลย
ในร่างนั้นที่จิตของเราอะถ้าสมมุติจิตเราทำดีอะไรอย่างนี้มันเป็น

แล้วทำไมต้องเจาะจงเฉพาะกระเทยทำไมเป็นร่างทรงเยอะ

อย่างที่เราเคยได้ยินเขาว่าเทพทันใจเทพทัน

แล้วก็ไปขอกับปูนหินอะไรปูนปั้นอะไรอย่างนี้

จะมีอยู่ประเพณีประเพณีหนึ่ง

หมายถึงเทพทันใจเนี่ยขอได้อย่างหนึ่งจริง ลงมา

ตอนแรกฉันก็โดนหลอกไปกับสมศักดิ์ชราชนไงเธอ

อุ้ยมดดำเราจะต้องไปนะเธอ Gay Festival Festival

เมื่อก่อนพม่ามันก็ยังไม่ได้เจริญกันนิเกเฟสติวัลปรากฏเป็นอะไรรู้ป่ะ

สมศักดิ์ชราชนเดินด่าตั้งแต่เข้าลงเข้าลงยิ้มผ้า

ทำให้เรารู้ประเภทแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่บ้ามูไง เออ

แต่นั่นคือเทพทันใจลงมาจริง

ยังมีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่พี่

ที่ยังไม่ถึงเบรกสุดท้ายเหรอ ยัง ไร้สาระค่ะ
เพราะว่าจะเอา เวลาไป แต่งงานดีกว่าเรื่องสำคัญ แต่มันสำคัญมากๆว่าจะไปแต่งงานดีกว่า เนี่ย สำคัญ มากๆฉัน ฉันฟัง
เห็นไหมฮะตามมาจนถึงเบรกสุดท้ายของรายการนี่เบรกอะไรวะ
กสามเบรกสามเสียท็อปตามมาถึงเบรก

เมื่อกี้เซียธอปนุนไหวไหมฮะ
เทย่าโรเจอร์ถึงกับต้องออกมาเคลียร์โดยเจ้าตัว

ก็รู้สึกงงงงจริงเพราะไม่เคยรู้จักมาก่อน
ไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำไป
ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่มีคนแอบอ้างว่าคบกับเทย่า
ทั้งที่เทย่าเนี่ยไม่เคยคบกับเขาหรือรู้จักกับเขา

ไม่กังวลว่าใครจะเข้าใจผิดถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ
เทย่าบอก เพิ่มเติมว่าถึงงานแต่งอีกว่าตอนนี้
เหลืออีกสามสิบสี่วันจะแต่งงานแล้วตื่นเต้น
ซึ่งเตรียมงานไปได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว

จะจัดพิธีที่ชายหาดที่จังหวัดภูเก็ต
วันที่สิบพฤศจิกายนมีงานเลี้ยงที่กรุงเทพ

ก็หวังนะคะเพราะตนไม่อยาก

แล้วนางก็บอกว่าชีวิตนางจริงไม่เคยคบคนไทยค่ะ

พูดชัดเจนนะหนูให้ได้รู้เรื่องกันไปเลยนะคะ

เพราะว่าไปเม้นต์หลายโพสต์เลย
ที่โพสต์ของอองตวนก็มีชิปปี้เข้าไปเม้นเข้าไปเม้น

ชิปปี้เจ้าแม่แคปชั่นตอบไว้ว่า

จากนี้มีคำถามอีกมาถึงอีกสองหนุ่มว่า
บอยปกรณ์ที่ชิปปี้บอกว่าถ้าบอยจีบอาจจะมีลุ้นนางเคยแซวบอยไว้
และคนสนิทตอนนี้ก็คือนิวชัยพลเนี่ยนะคะก็เลยเป็นแฟนกัน
นางบอกว่าแค่เพื่อนค่ะแม่ อ๋อเป็นเพื่อน

อะจบไปมาข่าวเรื่องราวของน้องลิซ่าดีกว่า

ด้านความงามและแฟชั่นประจำปีผลออกมาเรียบร้อยแล้ว
โดยดูจากยอดติดตามนะใน Instagram ค่ะ
น้องลิซ่าวงแบ็คพิงนะฮะ หรือลิซ่ามโนบาลซูเปอร์สตาร์ขวัญใจ
แบ็คพิงนี่นะฮะอย่างที่บอกว่าที่ชาวบริงทั่วโลกเนี่ยรู้จักดีนะฮะ
ติดเป็นอันดับที่เจ็ด อืมมโนบาลค่ะนะฮะ นามสกุลอะไรวะ
ใช่ ผู้ทรงอิทธิพลด้านอินสตาแกรมนะฮะด้านความสวยความงามแฟชั่นนะ
ด้วยยอดผู้ติดตามถึง ยี่สิบห้าจุดแปด ล้าน follower
เรียกว่าฮอตที่สุดจริง ๆสำหรับสาวลิซ่าตอนนี้
นะคะ ไฮพอเตอร์ ดอท คอม ติดต่อจัดผู้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านผีสางนางไม้ มูเตลูคุณมดดำ ผีสางการมูเตลู

ตีสามนั่นสแตนบายรอ

เล่ามา สิ เรื่องเป็นยังไงไม่ เอาตรงๆไหม
หนูเข้าวงการครั้งแรกเจอพี่มดดำ
อุ้ยมึงต้องทำมันนี่อุ้ยมึงต้องทำมันนั้น หลังจากที่โดนถีบเก้าอี้ไป หนูจับมู
วันนั้นคือขนหัวลุกมากเมื่อสิบปีที่แล้ว
จัด แกรมมี่เพราะว่านางเนี่ย แกรมมี่

แฉพรีเมียมคือบุโกะตั้งขึ้นมาเองคือบุโกะ
ที่เป็นทายาทรุ่นที่สามที่อยู่ยาวมาถึงตอนนี้ ซึ่งพี่มดดำก็ไม่อยู่
แรกๆอุ๊ยมันต้องทำอย่างนี้นะไหว้พระอย่างนั้นนะ
โอ้โห ไปแล้ว แล้วไปนี่ นี่ คุณแม่คุณแม่คุณแม่คะไปพม่านี่นะคะ แล้วมันได้ไอ้ นุ้ยอะ ไปคุย กันอะนุ้ยธรรมะ
ไปทุกวัด ทุกวัดไม่พอ บางวัดไม่มีแอ
อุ้ย pollution pollution.

เบรกค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ โอ้ยตายปวดหัว
นะฮะข่าวใส่ไข่ของเราไปเรื่องราวในวงการบันเทิงบ้าง

ใบเตยฉันรู้แล้วโทรมาหาฉันสองรอบ นะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเซเลบบิตี้นะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกว่าสินสอด สี่สิบห้า ล้าน
แล้วก็ที่สำคัญคือชุดเนี่ยทั้งหมดนะสิบชุดรวมกับชุดที่พรีเวดดิ้งด้วยนะคะอะ
แต่ประเด็นคือไม่ได้อยู่ที่งานหรอกนะ มันอยู่ที่คนไปร่วมงานนั่นแหละค่ะ
ล่าสุดคุณบุ้งใบหยกไงเขาก็จะไม่ทนเพราะว่าเขาแต่งตัวนะ
เนี่ยชุดนี้เนี่ยดูในนี้อ่าแล้วก็ลงไปแสดงความยินดีนะฮะ
กับคุณใบเตยกับคุณแมน ก็อย่างที่บอกว่าตอบกลับเลย
เพราะว่ามีคนมาวิจารณ์เรื่องราวการแต่งตัวไปนะฮะ
มาคุณบุ้งนี่นะอย่างที่บอกว่าภรรยาพี่เวฟนี่นะสนิทถึงกับเดือดปุดๆเลย
จนต้องออกมาตอบกลับแบบจิ๊ดจ๊าดนะฮะถึงว่ากรณีที่ว่า
ฉากกับชาวเน็ตนะด้วยความเผ็ดร้อนนะที่ตัวเองนะฮะไปถึงงานตอนห้าทุ่มอ่าพอต้องเลี้ยงลูกเอาลูกเข้านอน ซึ่งเป็นช่วงที่ปาร์ตี้กันอยู่ ทุกคนเปลี่ยนชุดหมดแล้วพอ
ก็บอกว่าตนเองเนี่ยรู้ดีว่าเวลาออกงานควรจะทำอย่างไร เพราะตนเองเนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ใส่รองเท้าแตะชุดนอนไปร่วมงาน
นอกจากนี้นะโอ้โหจริงๆอะเยอะกว่านี้อีกนะฮะ
หนุ่มเวฟสารินสามีก็เข้ามาคอมเมนต์ชี้แจงเกี่ยวกับภรรยาว่า

ในงานพี่ๆน้องๆแต่ละคนก็แต่งชุดแบบสนุกสนานแฟนซี แล้ว จริง
เพราะตอนดึกประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชุดกันหมดแล้ว อ่า
ผู้ชายที่ใส่สูทก็ถอดสูทหมดแล้ว
ขนาดใบเตยยังสั้นเสมอหูเลยนะฮะ
แล้ว ก็จาก เหตุการณ์ นี้ก็ก่อนจะคอมเมนต์ใครก็ดูชุดเวฟสิเออ
ก็คอมเมนต์ก็ต้องดูก่อน ซึ่งอย่างที่บอกว่า
คุณมนุษย์ป้าคนนี้เนี่ยเขาก็คงบอกว่าสนิทมากๆ
แต่ก็ต้องรู้จักนะว่าเหมือนกาลเทศะอะ

อย่าเผือกนะป้าเออออกมาจากกะลาสักที
อย่าโชว์โง่โชว์ดักดาน ได้ อ่านเปล่ โอ้ยาวเลย นะ
ไปถึงตอน๕ทุ่มมันอัฟเตอร์ปาร์ตี้รู้จักเปล่า
หนู after party เขาเต้นเขาร้องเพลงเขากินเหล้าหนู

อ้าวก็เขาอาจจะไม่รู้จริง ๆ ก็ได้
แต่ก็อย่างที่บอกไงมุมมอง ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้อะไร
ก็อย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชม
บางทีเนี่ยการ เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย ดู เหตุก่อน
เรารู้อยู่แล้วว่าใครขอข้อมูลใครแซะใครว่าเรา
ซึ่งเดี๋ยวนี้ศิลปินดาราบางคนเขาก็รู้สึกว่า

ถ้าเราไม่ไม่กลับไปถกเถียงหรือให้ข้อมูลก็แสดงว่าเรายอมรับสิ
อันนี้ก็ต้องอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องใจใจนะ
ถ้าเกิดเราไปด่าเขาแล้ว แล้วเขากลับมาด่าเราก็ต้องยอมรับให้ได้
อีกหนึ่งงานที่น่าจะเป็นงานใหญ่ของปีเลยเขาบอกงานของคุณกรเนี่ย
ก็จับตามองกันอยู่ตอนนี้เขาเตรียมงานกันอยู่

จะมั่นกันวันที่สี่มกราแต่งยี่สิบเก้ากุมภาปีหน้า
ดูเหมือนว่าตอนนี้แผนงานหลาย ๆ อย่างนั้นยังไม่ลงตัวค่ะ
ก็ไปถามคุณกรเลยไปถามริต้าแล้ว

ต้องใช้เวลานิดนึงครับคุณกรตอบ
จริงแล้วตามไทม์ไลน์ที่วางไว้ก็ต้องเคาะภายในสิ้นเดือนนี้
หวังว่าจะทันพร้อมกับวางแผนถ้าแต่งงานกันแล้วอยากจะมีลูกเลยหรือเปล่าครับ
ก็ด้วยอายุของเราทั้งคู่ตอนนี้ก็มีเช็คสุขภาพทุกอย่างยังแข็งแรง
ถามว่าอยากเห็นมุมแม่บ้านก็เอาที่เขาสะดวกครับเป็นตัวของตัวเองเลย
แต่ก็มีนะครับนานทีก็มีมุมแม่บ้านเขาทำกับข้าวให้
ตอนนี้คุยกันเรื่องที่อยู่ครับตอนแรกนี่อาจจะอยู่ที่คอนโดก่อน
หลังค่อยสร้างบ้านครับเรือนหอยังไม่ได้สร้างครับ
คงจะสร้างข้างบ้านที่ผมอยู่นี่แหละวางแผนจะมีลูกประมาณสองคน
ไม่เกินกว่านี้ครับ แต่งเสร็จแล้วจะจดทะเบียนเป็นนางเลยหรือเปล่าครับ

เมื่อวานนี้เสียโป้มาคุยมะนามคนถามว่าทำบุญไปร้อยร้อยล้าน
ทำไมเสียโป้ไม่คืนเงินการสักทีนึงเสียโป้บอกว่าคืนไปหมดแล้ว
กลืนไปหมดแล้วนะฮะกลับมาเดือดกันอีกรอบสำหรับการวิพากรมีข่าวทุกวันนะฮะ
ใช้หนี้การไปหมดแล้วแต่จะมาเอาดอกเบี้ยสี่สิบเจ็ดล้านยืนยันไม่จ่ายแถมยังบอกว่า
มีเงินมากกว่าเป็นร้อยเท่าล่าสุดคุณการมาแบบจัดหนักเต็มแล้วถึงกับเสียโป้
เกี่ยวกับเรื่องราวอีกมุมหนึ่งเลยคนรวยพันล้านหนี้แค่ล้านเดียวต้องรอสองเดือนเหรอ เออ อืม
แล้วรวยอะไรวะไปกู้เข้ามาใช้หนี้อันนี้คือก้อนล่าสุดที่แม่เขายืม
ก็ยังไปให้เขายืมอีกเนาะคือแม่เขายืมมาหนึ่งล้านเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้
ผ่านมาสองปีจ่ายมาประมาณหกล้านแล้วก็เงินก้อนเนี่ย
ไม่ใช่เงินหนี้ที่ยืมไปนะแต่เป็นเงินที่ชดใช้ในคดีช่อโกง
ที่ทั้งเขาและแม่เขาเมียเขาร่วมกันช่อโกงไม่ได้อยากจะพูดถึง
ยังไงทุกอย่างอยู่ที่ศาลหมดแล้วแต่เขาพูดกระทบมาทางเราก่อน
ทั้งสัมผัสต่างนานาเราก็เลยต้องอธิบายให้ทุกคนฟังบ้าง
อันนี้ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายแต่โพสต์ให้ทราบความจริงนะ
แล้วก็เพราะคุณพูดอะไรมั่วซั่วไร้สาระมโนมากประสาทกลับแล้วเหรอ
ส่วนเงินหนึ่งล้านก้อนล่าสุดเขาบอกจะไปใช้หนี้แทนลูกเขานะฮะ
เพราะสงสารเราที่ลูกเขาไม่จ่ายหนี้บ้างเลย
เราก็คิดว่าเออเขาคงสงสารจริง
คือเราเป็นคนคิดบวกไม่ได้คิดอะไรร้ายกับใครจริงนี่ไงเขาว่าอย่างนั้น
อะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะกับข่าวใส่ไข่
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ